จังหวัดลำปางผีลำปางโผล่กลางไลฟ์
พฤศจิกายนเห็นคนคนเดียวอยู่ในภาพนี้แต่หลังจากเดินแวบมา
เหมือนมีคนอีกคนซึ่งสรีระร่างกายและสีเสื้อผ้าไม่เหมือนกัน
เพราะว่าคนที่อยู่ที่หน้าลานบุญเนี่ยเป็นเสื้อขาวชุดขาว
ขาวทั้งชุดแต่ว่าไอ้เงาเนี่ยที่มันโปร่งใส
เหมือนชุดสีน้ำเงินน้ำเงินอารมณ์เป็นชุดหม้อห้อมทางเหนือ
ให้มองแบบนี้ได้ฮะเหตุการณ์นี้คุณนิตยานันโทอายุห้าสิบปี
เป็นคนถ่ายไลฟ์อันนี้ตอนถ่ายไม่เป็นไรพอกลับมาเอาละขวัญภาวะเลย
เพราะว่าย้อนกลับมาดูอีกทีตอนถ่ายไม่เจอแบบนี้นะ
แต่พอย้อนกลับมาดูไลฟ์ที่มีการโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดีย
เฮ้ยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ขนลุกกันทั้งบ้านเลย
เป็นเหมือนคนใส่ชุดหม้อห้อมจริงเลยเชื่อว่างานนี้
น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมุมหนึ่งนะ

มาขอส่วนบุญจากงานบุญทอดกระถิ่นครั้งนี้

ส่วนท่านเจ้าวาดวัดสรรป่าตึง
ท่านพระพระนครทิตคุโนท่านบอกว่า
อยากฟังจากเชิงอีกด้านหนึ่ง
งานนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณเน็ต

โยมไม่เคยเป็นเหรอโยมรสลิน เคยเป็นค่ะเคย
ต้องเคยเป็นบ้างแหละโยมสุประโชคก็เคยเป็นมาก่อน
งานลักษณะแบบนี้ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าโอ้โหถือหางพระเลยฮะ
เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นสัญญาณอินเตอร์เน็ต

ระหว่างที่เดินมาไอ้ตอนเดินมาเนี่ยสัญญามันอ่านไม่ทัน
แล้วมันมาเจออีกทีตรงตรงที่หน้าหน้ากล้องแล้ว

ว่าตกลงแล้วคนที่สวมเสื้อขาวกับเสื้อหม้อห้อมเนี่ย
จะเป็นคนเดียวกันได้ไหมหรือจะเป็นคนละคนกัน
ตอนแรกที่มองไปสรีระร่างกายเหมือนจะไม่เหมือนกัน
มีการมัดผงมัดผมแต่พอเอาภาพสองภาพ
เฮ้ยมาเทียบใกล้เคียงกันเหมือนจริง
เหมือนจริงเอาแล้วทำไมเสื้อฟ้ากับเสื้อขาว
ก็อย่างที่บอกไงสัญญาณมันกระตุก

มันเลยอ่านเม็ดสีไม่ตรงกับความเป็นจริง
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจังหวัดลำปางครับ